คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามีลูกค้าชายเขาถ่ายไว้ได้
แล้วบอกว่าเป็นพฤติกรรมของเด็กปั๊มซึ่งเป็นผู้หญิง
ถือมีดไว้ข้างหลังกะจะเอามาขู่ผู้ชาย

คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กัน

แต่ว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ

โอ้โหจริงคลิปนี้ยาวสองนาทีกว่านะคุณนะ
เป็นคลิปที่ผู้ชายซึ่งเราเดาว่าเป็นลูกค้าเนี่ยนะฮะ
มาเติมน้ำมันแล้วก็มีปากเสียงกับพนักงานปั๊ม

แล้วก็มีการถกเถียงกันตามในคลิปแหละฮะ
ขึ้นมึงขึ้นกูแล้วก็มีการด่ามีการท้าทาย

ต่อล้อต่อเถียงกันแบบนี้นานเป็นนาทีนาทีแล้วครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะเก้าธันวาคม
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวแยกนานาใจกลางกรุงเทพ
หลายคนเห็นเครื่องแบบพนักงานปั๊มแล้วก็จำได้ก็รู้แล้วนะครับ

ลูกค้านุ่มที่เป็นฝ่ายอัดคลิปแล้วก็โต้เถียงกับพนักงานปั๊มน้ำมันผู้หญิงเนี่ยฮะ
เป็นคนถ่ายคลิปด้วยตัวเองและนำมาโพสต์ในเฟสส่วนตัว
ระบุว่าเด็กปั๊มสายโหดใครเก๋าไปเติมน้ำมันหน่อย
ป้าแกมาไกลนะครับระวังไว้
ทิ้งท้ายถามชาวเน็ตว่าผมควรทำไงดีกับนาง
ทีนี้มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นโอ้โหคุณ

บอกว่าจริงแล้วคุณเป็นพนักงานให้บริการ
ควรอดทนกับลูกค้าให้มากกว่านี้
นะครับแต่บางคนก็บอกว่าเห็นใจเด็กปั๊ม
ตำหนิลูกค้าชายที่ไปต่อล้อต่อเถียงกับพนักงานปั๊ม
เพราะถ้าไม่พอใจบริการของปั๊มก็ไปเติมปั๊มอื่นก็แค่นั้น
คือหลากหลายความคิดความเห็น ใช่
จริงคุณความคิดความเห็นที่แสดงเข้าไปเนี่ย
คือหลายความคิดอยากจะรู้นะคุณ
อยากจะรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะนี่เอาจริงนะนี่มีคนไปเปิดวาร์ฟพนักงานปั๊มด้วย

เราก็ต้องบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมเฉพาะบุคคล

ดิฉันชอบคอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกนะเขาเขียนแบบนี้คุณ
ยุคนี้ใครถ่ายคลิปก่อนได้เปรียบ
เพราะจะได้ภาพมุมคนดีได้ภาพที่เป็นประโยชน์

จะได้รู้ว่าใครผิดใครถูกคดีพลิกมาหลายคดีแล้วมันก็จริงนะ
เอาเป็นว่าคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็น
อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คลิปนี้ต้องมีอะไรมากกว่านั้น

คลิปนี้มีอะไรเกิดก่อนหน้านั้น

เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเรา
ก็ไปคุยกับพนักงานปั๊มน้ำมันผู้หญิงคนนี้
นางสาวมาลินทศหลาที่ปรากฏอยู่ในคลิป

เปิดใจคุยกับนักข่าวของเรา
บอกว่าปั๊มนี้จะมีคนขี่รถจักรยานยนต์มาเติมเยอะกว่ารถยนต์
เนื่องจากมีพื้นที่แคบและเป็นถนนเส้นศูนย์การธุรกิจ

คือกำลังคนคือกำลังพนักงานเนี่ย

เดือนก็น้อยเพราะพนักงานบางคนเขาบอกว่าลาออก
ลาออกไปทำให้พนักงานที่เหลืออยู่กันเพียงสองคน
เราก็เร่งบริการลูกค้าอย่างเต็มที่
ส่วนลูกค้าที่ถ่ายคลิปนั้นขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็มารอคิวคนละฝั่งกับที่เธอให้บริการอยู่
เพราะเธอจะเติมฝั่งรถยนต์
ยังไม่ได้ไปเติมฝั่งรถจักรยานยนต์นะครับ
แล้วเธอบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง

เดี๋ยวจะไปช่วยเติมฝั่งรถจักรยานยนต์อยู่แล้ว
ในใจคิดแบบนี้เลยแต่ยังไม่ทันได้ไปช่วยเลย
ไม่รู้ว่าลูกค้าหัวร้อนมาจากไหนเข้ามาโวยวายใส่เธอ
พยายามไม่ถือสาแล้วเพราะถือว่าเป็นลูกค้า
แต่ว่าลูกค้ากลับพูดจายั่วยุใส่
ทั้งที่เธอพยายามให้บริการเต็มที่
เท่าที่กำลังของเราจะไหวเธอบอกแบบนี้
ก็วอนขอความเห็นใจนะฮะ
ขอความเห็นใจพนักงานอย่างเธอบ้างนะครับ

ยืนพักขาแป๊บนึงแล้วค่อยข้ามมาเพราะให้เราเหมือนพักแขน
พักขาไปในตัวแต่เหมือนกับเขา
ลงจากรถแล้วข้ามไปว่าหนู
ไปต่อว่าเฮ้ยยืนทำอะไรวะตรงนั้นทำไมมึง
ไม่ข้ามมาเติมฝั่งนี้เนี่ยมึงเห็นไหมมอไซค์ต่อคิว
เยอะหนูหนูรู้แล้วว่าลูกค้าคนนี้

ส่วนนายตะเจ้าของคลิปนะฮะยืนยันว่า
ผมเองไม่ได้ใช้อารมณ์กับพนักงานปั๊มน้ำมันเลย

ก็เห็นพนักงานคนนั้นยืนว่างอยู่

ทั้งที่มีรถจักรยานยนต์จอดต่อคิวกันถึง ห้าถึงหก คัน

แต่พนักงานหญิงคนนั้นตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ
ถ้อยคำที่ไม่สุภาพและหนักสุด
ถึงขนาดชักมีดพกออกมาขู่นะฮะ
มันแหละคุณก็ไม่ชอบที่จะทำกิริยาแบบนี้
โดนกันหลายคนทั้งวินทั้งแกรป ทั้งผู้ไลแมนอะไรพวกนี้ฮะ

เฮ้ยเป็นผู้หญิงนะอย่าพูดอย่าทำอย่างนี้

เราก็ไปฟังความทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะฟังจากปากเจ้าตัวทั้งสองฝั่งแล้ว

เจ้าของปั๊มชี้แจงค่ะบอกว่าพนักงานคนนี้นะทำงานมาสี่ปีแล้ว
แต่ว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ที่สาขานี้สี่เดือน
แล้วก็เคยถามพนักงานคนอื่นเหมือนกันนะคะ
พบว่าพนักงานคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้มีการลงโทษยังไงบ้าง
ทางเจ้าของปั๊มบอกว่าก็เลยสั่งลงโทษพนักงานไป
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบพบว่าผิดจริงเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ออกเลย
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของปั๊มหน่อยนะคะ
ผมรีกล้องดูหมดเลย อ่าคือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่พนักงานผมยังไงก็ต้องต้องผิดพลาดแน่นอนนะครับเรื่องบริการเราเราตระหนักอยู่แล้วนะครับเราตระหนักอยู่แล้วให้ความสำคัญอยู่แล้วลูกค้าจะมาด้วยอะไรก็แล้วแต่นั่นคืองานบริการของ เขาเขาว่าพนักงานผิดร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเบื้องต้นเนี่ย ผมเห็นภาพนะครับผมเห็นภาพที่ลูกค้า ลงลงเฟซไปนะครับแล้วก็ผมก็ดูสองสามรอบนะครับผมก็เลยสั่งหน้างานให้หยุดให้หยุดทันทีนะครับแล้วก็ให้เขาพักงาน อ่า
เจ้าของปั๊มเขาก็พูดในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการ
ต้องให้บริการลูกค้าอย่างดีนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าของปั๊มตอนนี้ได้นำกระเช้าแล้วก็บัตรเติมน้ำมัน
ไปขอโทษนายตะเจ้าของคลิปแล้วนะครับในฐานะที่นายตะเป็นลูกค้าเหมือนกัน
แต่ว่าทางนายตะผู้เสียหายเจ้าของคลิปก็ขอรับไว้แค่กระเช้า
ปฏิเสธไม่รับบัตรเติมน้ำมันนะครับ
แต่ว่าต้องการคำขอโทษจากพนักงานหญิงคนดังกล่าว
เรื่องถึงจะจบลงด้วยดีนี่เขาบอกแบบนี้นะครับ

ใช่ค่ะนี่คุณดิฉันอ่านคอมเมนต์นี่คือมาทั้งสองทีมเลยนะ
มารัวเอาเซฟพนักงานปั๊มด้วยเซฟลูกค้าด้วย
เรื่องแบบนี้เราเป็นคนนอกเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พูดยากจริงนะ